คุณผู้ชมเชื่อเรื่องโชคชะตาไหมคะ
บางครั้งโชคชะตามันเล่นตลกจริงนะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับกระบะกำลังจะกลับบ้านนะคะ

ทับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างลากสามชีวิตติดใต้ท้องรถไปสองร้อยกว่าเมตร
ตายคาที่ทั้งสามศพ ที่บอกว่าโชคชะตาเล่นตลกเพราะว่าผู้ชายที่เป็นคนขับกระบะ
เคยช่วยชีวิตหนึ่งในผู้หญิงที่เสียชีวิต ในอุบัติเหตุก่อนหน้านี้มาก่อนแล้ว
เขาเคยเป็นพลเมืองดีช่วยผู้ตายในครั้งนี้แต่ในวันนี้เขาคือมัจจุราชที่เอาชีวิตของผู้หญิงคนเดิมไป
ทั้งขนลุกทั้งช็อกไปกันทุกๆคนที่รู้เรื่องนี้เลยนะคะ นี่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างในการนำร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะออกมาค่ะ
สองชั่วโมงกว่านะคะกว่าจะนำร่างทั้งสามคนออกมาได้
คุณผู้ชมน่าสงสารจริงๆ นอกจากโดนชนแล้วโดนทับแล้วโดนลากแล้ว ร่างสามร่าง
เละไปหมดเลยนะคะ ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายบึงสงชัยโกวัยยี่สิบห้าปีเป็นพ่อ
นางสาวรสสุคนใสแสงวัยสามสิบสามปีเป็นแม่ แล้วก็เด็กชายมีตังวัยหนึ่งขวบ
ลูกชายค่ะสามชีวิต ไปพร้อมกันเลยนะคะคนขับรถกระบะคือนายวรพจน์สิทธิพงศ์วัยสี่สิบสองปี
บอกกำลังจะขับรถกลับบ้านแซงรถยนต์คันหน้าพอจะเปลี่ยนเข้าเลนซ้ายปุ๊บ
ไม่ทันเห็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจริงๆ พุ่งชนท้ายเต็มแรง พยายามเบรกแล้ว
แต่มาเร็วมากเลยกลายเป็นว่าทับทั้งคันแล้วลากไปอะค่ะ
พอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเขาก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลย
ฟังเขาเล่านะคะ อ๋อเราเขาเราเราขับตาม แล้วมากี่คน เหรอ มาจากแกงแล้วจะไปไหน บ้านอยู่ไหนฮะ มาจากแกงครับ ผมมากับลูกสาวผมคน เด็กเด็ก ผมจะกลับบ้านผม เขาโดนครับสามล้อขับลุงนา ขับขับอยู่เลนเนี้ยครับก็จะไปเนี่ย ขับสวน อ๋อเราเขา
เราเราขับตาม ผมว่าผมขับมาผมแซงรถคันหนึ่งแล้วผมเข้าเลนผมเข้ามาก็เห็นเลย เห็นปุ๊บก็ตูมผมก็เบรกชนเหมือนแบบมีอะไรขวางหน้ารถอะตูมผมก็เบรกแก เหรอ
นางมะลิพรมมาแม่ของนางสาวรุสุคนหนึ่งในผู้ตายค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นสภาพสามร่างนะ
เข่าสุดร้องไห้ไม่เป็นภาษาเลยค่ะ

เดินตายแต่เขาไปกินกันบ่อย

แต่หนูก็ทำงานอยู่ที่บ่อ

ก็มันมากันอย่างนี้แล้ว

เด็กผู้ชายนะผู้หญิงผู้ชายครับหลาน
หลานผู้ชายค่ะขวบกว่า

ลงพื้นที่นะคะไปติดตามเรื่องนี้ค่ะ

เขาก็เอาน้ำนมกล่องและขนม
มาจุดทูปเรียกวิญญาณสามคนพ่อแม่ลูก

ก็ร้องเรียกชื่อพี่สาวพี่เขยและหลานชาย
บอกอ้าวทุกคนมารับแล้วนะ
กลับบ้านเรากันเถอะอย่าอยู่ตรงนี้กันเลยค่ะ

บอกสงสารหลานมากเพิ่งจะขวบกว่า

สยบสยองแบบนี้ค่ะ สาวลูกคนสายแสง ใน บุญช่วงชัยโก เด็กชายบุญหลาย
ใสแสง กลับบ้านกลับวัดเด้อ มาหับเอาแล้ว ให้พากันเมื่อเด้อ อย่าอั่นหลงทางกันเด้อถ้าอัน

ย่างตามทางที่โรยเหรียญไว้ให้เด้อ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณกาญจนาน้องสาวของคุณรสสุคนผู้ตายนะคะ

พี่ไปทำบุญหน่อยไปทำบุญต่อชะตาหน่อยแต่เธอพอดีไม่ว่างค่ะ
เลี้ยงไม่ได้พาไปแล้วก็ฝันด้วย
ฝันถึงพ่อที่เสียไปแล้วมายืนยิ้มให้เหมือนจะมารับใคร
แต่เธอก็ไม่คิดไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ

จริงตอนแรกตอนกู้ภัยโทรมาแจ้งเหตุบอกว่าน้องมีตังค์หลานชายรอดนะ
แต่พอทั้งเธอกับแม่พอมาดูสภาพที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
เห็นซากรถแล้วคือทำใจเลยค่ะ

คือรถเนี่ยเละพังยับเยินไปหมดเลยค่ะ
เธอบอกว่าที่น่าช็อกอีกเรื่องหนึ่งก็คือพอเธอได้คุยกับคนขับรถอะ

เคยช่วยชีวิตพี่สาวเธอตอนเกิดอุบัติเหตุมารอบนึงแล้วอะ
ตอนนั้นคือคนให้ชีวิต
แต่วันนี้เป็นคนพรากชีวิตนะคะ

คุณวรพฤษเองก็เสียใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจริง
ผมเบรกไม่ทันมันเป็นอุบัติเหตุ
ตอนแรกคิดว่าชนโครงสร้างเหล็ก
แต่พอลงมาเห็นว่าเป็นพ่อแม่ลูกอะ
เขาเองก็เข่าอ่อนไปเลยเหมือนกัน
เป็นคนที่เคยช่วยเหลือเอาไว้ก่อนหน้านี้

จะเป็นเขาเองที่ทำให้

และช่วยเหลืออย่างเต็มที่ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ

แต่ว่ามัน มันเป็นอุบัติเหตุเหมือน
อะไรมันจะเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ใช่ไหม

ในเรื่องในเรื่องของ ของการเยียวยา
ผมเยียวยาทุกอย่างทุกสิ่ง
ศพกระทั่งงานศพจัดศพจนเสร็จ

ประกอบกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเองไม่มีไฟท้าย

แล้วก็ลากผู้ตายทั้งสามชีวิตเนี่ย
ไปกับพื้นประมาณสองถึงสามร้อยเมตรนะคะ

ก็มีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมคืนนี้คืนแรก
แล้วจะมีพิธีชาปนกิจวันอังคารกับวันพุธค่ะ